ต่อกันที่คนนี้กันบ้างนะคะคนนี้ก็เป็นสาวสตรองค่ะ
มีการโพสต์อินสตราแกรมส่วนตัวนะฮะ
ดพิงถึงใครก็ไม่รู้บอกว่าเป็นผู้หญิงอย่ามาอ่อยผู้ชายค่ะ
หรือว่าแม่ของลูกนักร้องหนุ่มไม้พีรัตน์นั่นเองนะคะ
โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความลงในอินสตราแกรมส่วนตัว
ก็มีคนไปแชร์ภาพต่อแล้วค่ะเคยให้
สัมภาษณ์เอาไว้ในนิตยสารฉบับหนึ่งนี่เลย
ระบุว่าผู้หญิงที่เข้ามาอ่อยผู้ชายที่มีลูกมีเมียแล้ว

ถามว่าน่าคบไหมก็ไม่น่าคบเท่าไหร่ค่ะ
ซึ่งผมเองก็ไม่หลงไหลคนที่พร้อมจะทำลายครอบครัวคนอื่น

ยังไงล่ะตอนนี้ก็มีกระแสข่าวอยู่ว่าไม้อะ

หลายคนก็เลยโยงว่าซาร่าว่าใครเปล่าแรงเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็มีบรรดาคนที่ฟอลลอเวอร์มาแสดงความคิดเห็น
ให้กำลังใจแล้วก็วิจารณ์ทางด้านลบด้วย
ที่โพสต์เนี่ยเพราะว่าชอบข้อความไม่ได้จะพาดพิงถึงใครก็ไม่ได้ว่าใครนี่แต่ก็ยอมรับค่ะว่าไม่พอใจข้อความที่มาพาดพิงถึงพ่อแม่ของเธอก็เลยโต้ตอบไปเท่านั้นเอง

คบหาดูใจกับใครก็เป็นสิทธิ์ของเขา
เพราะเจ้าตัวทราบดีว่าไม้เป็นคนยังไงค่ะ
ซาร่าเป็นคนชอบโพสต์ถึงพี่ฮิวโก้บ่อย

มันเหมือนคนที่ใช้ชีวิตกันเป็นสามีภรรยา

มันไม่ใช่ตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะพาดพิงถึงมือที่สาม

เราไปแขวะเขาไปกัดไหมหรือเปล่า

จะเป็นคนที่จะไม่มาโพสต์ผ่านสื่อแบบ

เพราะว่าเป็นคนที่รักครอบครัวมากอย่างนี้

ก็เลยเหมือนแบบก็ตอบกลับอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่แรงนะคือเป็นคนที่แบบว่า

เรารับได้เพราะบางคนอาจจะไม่รู้จักเราจริงอะไรอย่างนี้

ซาร่าชอบความคิดพี่ฮิวโก้เขาเป็นคนคิดดีอะไร

ไม่ได้ว่าอะไรถ้าไมค์จะมีแฟนอะไรอย่างนี้

ล่าก็มองว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปหึงห่วง

ตัดสินใจเลิกกันซาร่าก็เคลียร์ความรู้สึกตัวเอง

ซาร่าเป็นคนที่เดินไปแล้วจะไม่ย้อนกลับมาอะไรอย่างนี้ค่ะ

ตอนคบกันเขาก็มีแฟนอะเอ้า เอ้ายังไง
เธอเองเนี่ยมีธุรกิจส่วนตัวเธออยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะทั้ง
คุณแม่ของเธอก็จะช่วยเลี้ยงน้องได้ด้วย
แต่ว่าหากอนาคตค่ะถ้าจะต้องเลือกโรงเรียนเนี่ย

ซาร่าบอกว่าไม่ได้ปรึกษาทางครอบครัวไหมเลยค่ะ